ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะชูวิตตีแสกหน้าวันนี้

เสื้อสวยๆของเราชูวิตตีแสกหน้านี่นะคะ
ใครอยากได้บ้างมีคนบอกว่าอยากได้หลายคนเลย

ส่งข้อความเข้ามาทางไลน์ย้ำก่อนทางไลน์นะคุณผู้ชม
เสียดายแต่ก็ให้ไม่ได้เพราะผิดกติกา

ส่งคอมเมนต์ข้อความที่เกี่ยวกับประเด็นข่าวที่เราคุยกันเนี่ย
เข้ามาทางไลน์แล้วก็แฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ด้วย
ข้อความไหนที่ถูกใจทีมงานและถูกใจคุณชูวิทย์ด้วยใช่ไหมคุณชูวิทย์

วันละสามรางวัลแจกตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเลย

ชอบคอมเมนต์ชมผมที่ แน่นอนนะครับ
ผมก็ยังเป็นมนุษย์ปุตุชนคุณมิ้น
ใครจะมาด่าล่ะผมจะชอบได้ยังไง
เพราะฉะนั้นชมผมชมรายการชมคุณมิ้น
คุณมิ้นยิ้มสวยอย่างนี้เขาแจกเลย

บอกแล้วว่าคอมเมนต์ที่ถูกใจนะ

ก็เมืองไทยเนี่ยมันแปลกคุณมิ้นครับ
อะไรที่ประสบความสำเร็จ มันต้องถูกสกัด
มันแปลกตรงที่ว่าเมืองนอกเมืองนาเนี่ย

เอาเป็นว่าสินค้าเขาขายดี อา
ก็จะได้รับการสนับสนุนนะครับ

มันจะมีคนเตะสกัดขา

คุณรู้จักอย่างชื่ออะไรนะ

บริษัทโฆษณาที่อยู่ตามป้ายเนี่ย
อายุอนามสามสิบกว่าผมก็รู้จักประสบความสำเร็จจนวันนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
อ๋อ อันนี้ชื่อนพพลบุญโชคยิ่งอะไรเนี่ยที่โอเคทเวนตี้ อ่า
เด็กหนุ่มอายุยี่สิบห้าเองนะ ค่ะ เป็นเจ้าของกิจการโอเคทเวนตี้ที่ขาย ยี่สิบ บาท
นึงเขาก็มาตบแต่งร้านเอาของมาลงให้อะไรอย่างนี้
ครับปัจจุบันคุณมิ้นรู้ไหมว่าร้านโอเคเทอร์เวนตี้
ร้านยี่สิบบาทได้ทุกอย่างเนี่ยมีกี่ร้านในประเทศไทย?
มีกี่ร้านเนี่ยไม่แน่ใจแต่ไปทุกห้างเห็นทุกห้างนะมิ้น
แปดร้อยกว่าล้าน แปดร้อยกว่าล้านฮะ แปดร้อยเหรอคะ
ผมเพิ่งคุยกับเขาเมื่อสักครู่เด็กอายุยี่สิบห้า
ถามว่าอายุ๒๕เนี่ยทำงานมาตั้งแต่อายุ๒๐
ชื่อชื่อเล่นรู้สึกก็ชื่อเบ้น
ประสบความสำเร็จเยอะอย่างนี้คนไทยเราสนับสนุนไหม
ควรจะสนับสนุนไหม ก็น่าจะให้เป็นตัวอย่าง
ถามเขาว่าอ่าได้รับการติดต่อจากเอ่อ
มกสชื่ออะไรนะสมอสมอ.
สินค้ามาตรฐานอุตสาหกรรม สำนักงานนะครับหรือยัง ค่ะ
ว่าสินค้าคุณบางอย่างเนี่ยไม่ได้มาตรฐานเช่นอะไรครับ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งพวกสายปลั๊ก สายพ่วงปลั๊กสามตา
อุปกรณ์ไฟฟ้า สองพวกช็อกพวกสีเทียนที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเด็ก
นะครับที่เด็กใช้หัวนมจุกหัวนม นะครับหรือว่าของอะไรที่มันเป็นเรื่องเอ่อเอ่ออืม
ต้องไปส่งใส่ความร้อนนะฮะจานชามอะไรต่างเนี่ย
เขาบอกเขายังไม่ได้รับการติดต่อเลยนะฮะจริงเนี่ยยี่สิบบาท
ท่านผู้ชมครับคุณมิ้นครับคุณเคยไปซื้อไหมอะ ยอมรับมิ้นเคยไปซื้อค่ะ
ซื้อแบบ กัน ก็มันซื้อจริงๆคือแบบ ทำไมต้องยอมรับ ผมก็ซื้อ
ซื้อพวกกันไกลบ้างมีดบ้างคือคือมันเป็นของจะเรียกว่าจับฉายก็ไม่เชิง
คือมันขายทุกอย่างจริงค่ะตะกร้าถังขยะในรถ ทุกอย่าง
คือช้อนซ่อมพลาสติกช้อนอะไรเล็กน้อยอะไรแบบนี้
ผมก็ไป รายการไทยรัฐ ทีวีตีแสกหน้าของเราเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์เลย
ผมก็ไปที่ร้านเลยไปถามคนซื้อเนี่ยเขาชอบไหม
คือเราก็ต้องเข้าใจว่าค่าครองชีพทุกวันนี้มันสูง
ยี่สิบบาทเนี่ยคุณมิ้นคาดหวังว่าจะได้คุณภาพสินค้าดี
มาตรฐานดีเหมือนในห้างใหญ่ไหม
มันก็ไม่ได้หรอกคือทุกอย่างมันก็ราคา
แปรผันไปตามคุณภาพ
ถูกไหมครับเหมาะสมแต่ทางนี้ คือเราต้องมีคำว่าอะไรนะมอก มาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะ ครับ อา ค่ะ
ก็หมายความว่าสินค้าบางอย่างเขาเป็นสินค้าภาคบังคับ ก็หมายความว่าสินค้าที่มีความเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประชาชน
เช่นสายไฟปลั๊กพ่วงอะไรอย่างนี้

เพราะว่าถ้าเกิดมันผลิตคุณภาพต่ำแล้วมันอาจจะมีอันตรายนะก็เลยเป็นสินค้าที่ควบคุม
หรือว่าอย่างจุกนมอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กอย่างนี้นะครับก็เป็นสินค้าที่เขาควบคุมไว้
บาทเนี่ยถามว่าสินค้าอื่นล่ะก็โอเคนะ
เพราะสินค้าอื่นเนี่ยมันสินค้าพวกพลาสตงพลาสติก

ราคาขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเหมาะสม
แล้วก็ประสบความสำเร็จก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับ
พออะไรที่ประสบความสำเร็จเยอะหน่อยเนี่ยมันก็จะมีคนเตะสกัดขาแหละครับ
คือมันมีประเด็นเรื่องที่เขาออกมาทางสมอออกมาพูดใช่ไหมคะว่าครับ
สินค้าพวกนี้เหมือนไม่ค่อยได้มาตรฐาน
คือเขาก็บอกว่าก็รู้กันอยู่นะว่าผลิตมาจากที่ไหน

แล้วเขาก็บอกว่ามีคนลูกค้านี่แหละ

จะไม่ให้ขายถ้าไม่มีตราอมอก.
และถ้าฝ่าฝืนเขาจะปรับ ห้าพันถึง

ถ้าประชาชนไปร้องเรียนแล้วขยันอย่างนี้นะ

อันนี้ยี่สิบบาทคุณมิ้น
และไอ้ที่คอนโดราคามูลค่าเป็นล้านล้านเนี่ย
ที่เขาไปร้องเรียนกับใครหน่วยงานไหน
ถ้าจำไม่ผิดมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาร้องเรียนกับคุณ

ล้าน เออ อันนี้ยี่สิบบาท
นั่นน่ะสิครับถ้ายี่สิบบาทเนี่ยขยันได้อย่างนี้
แล้วถ้าคนก็ซื้อห้าล้านเนี่ยคอนโด
เนี่ยแล้วคอนโดเขาหวยน้ำรั่วอะไรต่างเขาไปร้องเรียนเนี่ย
แล้วถ้าเอาใจใส่เขาแบบนี้มันก็ดีสิครับ
นี่ราคายี่สิบบาทจะเอาอะไรมากมาย
แต่โอเคต้องเข้าใจก่อนเขาบอกเขาไม่ได้ปิด
เขาไม่ได้ว่าจะไปอันนั้นเขาบอกเขาจะไปสุ่มตรวจ
เมื่อไปสุ่มตรวจเจอสินค้าที่เขาควบคุม
ที่มีผลต่อความปลอดภัยและชีวิตของประชาชน
เขาก็จะบอกว่าอย่างนี้มันต้องมีมอกรนะ

เขาก็บอกเขาจะคุยกับผู้ประกอบการก่อน
จะไม่ได้ไปดำเนินการแบบว่าเข้มจับเลยทันที
ก็นั่นน่ะสิครับผมถึงบอกแล้วไปออกข่าวอย่างนี้
จริงก็น่าจะทำจดหมายแจ้งเจ้าของสินค้าเขาก่อน

ก่อนว่าคุณอย่างนี้ห้ามขายนะเจ็ดแปดอย่างพวกนี้
นะเพราะประชาชนเขานิยมนะเพราะว่าราคามันยี่สิบบาท

นี่ซื้อสิบอย่างนี่หกร้อยแล้วนะ

มันก็เป็นเฟรนชายเหมือนกันราคาถูกเหมือนกัน
บางอย่างผมก็ยังเห็นว่ามันเหมือนกันอยู่นะ

บางอย่างเขาอาจจะมีคุณภาพดีกว่า

ร้านหนึ่งขายยี่สิบล้านหนึ่งขายหกสิบ

เพราะร้านยี่สิบบาทเนี่ยแหมขวัญใจคนจน

ผมก็เลยพาท่านผู้ชมไปดูครับ

บางคนเขาไม่เคยไปร้านยี่สิบบาท
เขาเคยแต่ไปร้านห้างใหญ่โตแถวสุขุมวิทย์

แล้วก็ไปถามประชาชนที่ใช้บริการซื้อของเนี่ย

ช่วงหน้าใครยังไม่รู้จักร้านโอเคยี่สิบบาท

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เบรกที่แล้วเราพูดคุยกันถึงเรื่องของร้าน ยี่สิบ บาท
คือขายของทุกอย่างราคา ยี่สิบ บาท คุณชูวิทย์ไปถามมาเพราะมีประเด็นบอกว่าห้ามขายบ้างละสินค้า
ไม่ได้มาตรฐานบ้างล่ะแล้วถามหรือยังว่าประชาชนชอบไหม
ก็ผมไปถามแหละถามประชาชนที่ซื้อที่นั่นแหละว่าชอบไม่ชอบ

เขารู้นะว่าถ้าเกิดไม่มีสินค้าที่พวก
สายไฟพวกปลั๊กพ่วงอะไรอย่างนี้เขาไม่ซื้อ
เขาซื้อแต่ของที่เขาคิดว่าเออ
ถ้าของที่มันเกี่ยวพันกับของพวกนี้เขาไม่ซื้อครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปดูสิครับว่าประชาชนเขาซื้อร้านยี่สิบบาท

วันนี้ผมอยู่ที่ล้านยี่สิบบาท

มีของใช้ของอะไรต่างของสิ่งอันพันละน้อย
รัฐบาลก็บอกว่าร้านยี่สิบบาทเนี่ยคุณภาพต่ำ
แหมคุณเอ้ยยี่สิบบาทจะเอาสูงซิแค่ไหน
ประชาชนเขามีรายได้น้อยเขาไม่ได้มีมากมาย
ช้อปปิ้งเอ็มโพเลียมเอ็มโคเทีย
ล้านยี่สิบบาทนี่แหละครับถือว่าใช้ได้
แต่มันมีคุณภาพของบางอย่างที่เกี่ยวพันกับเรื่องของความปลอดภัย
จะเป็นพวกปลั๊กไฟแล้วเป็นอะไรอีก
จะเป็นพวกมีอะไรขายในนี้อ้าวเดี๋ยวลองตามผมมาดูก่อนก็ได้ว่าเขามีขายอะไรบ้าง
คนบางคนไม่รู้ที่นี่เนี่ยอยู่โลตัสใกล้ใกล้คลองเตย
ขายดิบขายดีละยี่สิบบาทเข้ามาดูซิเขามีของอะไรบ้าง
ไอ้ตัดเล็บเนี่ยดูทงทานอันนี้หรือเปล่า
ใช่ไหมหรือว่าอันนี้หรือว่าปลั๊กนี่ของมันก็ถูกมาจากเมืองจีน
ก็คุณจะเอาอะไรที่มันดีหนักหนายี่สิบบาท
รายได้ของประชาชนทุกวันนี้ก็ไม่ได้สูงมากมายเพียงพอกับค่าครองชีพ
ดูสิครับเขาของมีอะไรบ้างมาดูเนี่ยอันนี้หรือเปล่า
ที่บอกว่ามีปัญหาพวกนี้นะไหมใช่ไหมที่เป็นสายไฟสายปลั๊กอะไรเนี่ย
แต่บางอย่างเขาก็ใช้ได้เนี่ยอ้าวของพวกเนี้ยเนี่ย
อันนี้หรือเปล่ากระทงกระทะอะไรอ้าวใช่ไหมดีไหม
ของก็ใช้ได้เห็นไหมพี่เขาก็บอกเออของก็ครบดีไม่ดี
ดีครับ เออดีเห็นไหมทำไมถึงซื้อร้านนี้ล่ะ
ของก็ครบดีแล้วก็ราคาถูกด้วย เห็นไหมนี่ประชาชนเขาบอก
ของก็ครบดีราคาถูกด้วยเออแล้วถ้าไม่มีร้านยี่สิบบาท
จะเอาร้านอะไร อะ เดี๋ยวเข้าไปหน่อยนะ
หูขาดไปเนี่ย ไปซื้อไปเพิ่มอีก สองอันก็พอ เออหานี่

ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า

ก็อาจจะเป็นพวกสายปลั๊กใช่ไหม

แล้วก็อาจจะคำนึงถึงความปลอดภัย

เขาไม่ได้จะยกเลิกเขาไม่ได้จะอะไร

เกี่ยวพันกับ

โอเคก็อาจจะมีอีกกรณีหนึ่ง
พวกภาชนะใส่ของร้อนของเย็น

ก็อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง

เหมาะสมครับอย่างที่เมื่อกี้ประชาชน

แล้วก็ครบเขาก็เลยชอบมาซื้อ

ดีไหมครับซื้อที่ร้านยี่สิบบาทนี้

ซื้อประจำนะเพราะอะไรครับของครบ

นี่ก็เป็นอีกประชาชนอีกท่านหนึ่งนะครับ

คุ้มราคานะครับ

บ่อยนะครับซื้อบ่อยเห็นไหมครับเขามาซื้อบ่อย

ประจำค่ะบ้านใกล้ บ้านอยู่ใกล้นะ

ที่มาซื้อของที่ร้านยี่สิบบาท

ผมคิดว่าถ้า
ทางการดูแลควบคุม

เน้นถึงเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย

แต่ยี่สิบบาทคุณเอ้ย

ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้

ก็คือว่าพอเพื่อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า
ดิฉันยอมรับว่าดิฉันใช้ที่โลตัสนี่ประจำ

แต่มันจะเป็นพวกที่ว่าใช้ไอ้ของในครัวเรือนอย่างเช่น
ขัดถูฟื้นซอกอะไรพูดอย่างนี้
ช้อนซ่อมชามกระมังอย่างนี้
แต่เรื่องเครื่องไฟฟ้าไม่ซื้อ

นี่ก็เป็นประชาชนอีกท่านหนึ่งนะครับ

เรื่องเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกสาย

ก็ต้องพึงระวังแล้วก็ไม่ได้ซื้อนะครับ

ต่ำไม่ได้มาตรฐานเพราะราคาถูก

ครองชีพบวกลบคูณหารแล้วก็ถือว่าคุ้มครับ

อืมก็ยี่สิบบาทอะ

ตามราคาเพื่อเป็นการบอก

คุณมิ้นยี่สิบบาทนะ

ผมบอกว่าไอ้ที่ราคาที่มันสูงอย่างที่บอกเราเปรียบเทียบกับคอนโดราคาสี่ล้าน
ล้านถ้าประชาชนเขาร้องเรียนก็ช่วยเอาใจใส่
คนที่ทำร้านโอเค๒๐บาทผมว่าหัวสมองมันดีนะ
เป็นแค่เด็กหนุ่มเริ่มต้นตอนอายุยี่สิบอะ
แล้วก็ตอนนี้อายุยี่สิบห้าเองท่านผู้ชมครับ
มีร้านทั่วประเทศไทยแปดร้อยกว่าสาขา
ถ้าเรามีคนไทยเรามีคนแบบนี้ ประเทศไทยเศรษฐกิจไทย
แล้วเขาก็ยืนยันนะผมโทรไปคุยกับเขาบอก
ไอ้น้องสินค้าเนี่ยมาจากเมืองจีนทั้งนั้นใช่ไหม
เขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่ฮะเขาบอกว่าโดยมากผลิตในประเทศไทยแล้วด้วย
แต่เราเป็นฐานการผลิตอยู่แล้วด้วย

แล้วก็วางแผนอนาคตจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วย

นี่เห็นไหมครับถ้าเราสนับสนุนโมนิวแบบนี้
มีคนประสบความสำเร็จคนหนุ่มนะ
อายุสักยี่สิบ ยี่สิบห้าทำแบบนี้คุณมิ้น
คุณคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จไหมประเทศไทยจะเจริญก้าวหน้า

ผมก็คิดว่าเรื่องนี้มุมมองของผมเนี่ย
เราควรสนับสนุนส่วนที่ไม่ดีเนี่ย
รัฐ หรือสมอจะเตือนกับผู้ผลิต
เจ้าของสินค้าเนี่ยก็ได้ครับ
แต่เขายืนยันว่าเขายังไม่เคยได้รับจดหมายอะไรเลยนะครับ

ที่บอกจะมีการพูดคุยกับผู้ประกอบการก่อนเนี่ย

ยังครับก็จริงน่าจะคุยเขาก่อน

ไอ้ที่เป็นห่วงคือราคามันแพง

คอนโดคอนโดราคาหลายล้านเนี่ย
ควรจะรีบเอาใจใส่ไอ้นี่เขา

เออจริงเนาะพอฟังแบบนี้แล้วของแพงก็ไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปเหมือนกัน
เราไปเรื่องกันต่อไปนะครับเรื่องสองนักศึกษาล่ะ

ตามอยู่ทุกวันจนวันนี้สิบห้าวันแล้ว

คือนึกถึงหัวอกครอบครัวที่เขารออยู่ว่า

ถ้าเป็นกู้ภัยไทยเขาบอกว่าสองวันเรียบร้อย
เหรอคะ เออเขายืนยันว่าสองวันเรียบร้อยก็ลงไปแล้ว
หรือไม่ออกค่าตัวเครื่องบินให้เขาไป

จะไป คือวันนี้เนี่ยทางครอบครัวของฝ่ายน้องนักศึกษา

เขาก็ไปยื่นหนังสือถึงสถานทูตสหรัฐอเมริกาในประเทศไทย
บอกว่าจะขอให้หนึ่งเร่งรัดเรื่องของการกู้ซากรถ
แล้วก็สองอยากที่จะขอให้ออกวีซ่าพิเศษสำหรับเจ้าหน้าที่ไทย

แต่เขาเองก็พูดว่าคือถ้าไปจริงต่อให้ได้วีซ่าจริง

ก็คงจะทำการกู้อาจจะไม่ได้จริง
เพราะว่ามันก็ต้องรอได้รับอนุญาตจากทางเจ้าของพื้นที่

เขาก็บอกว่าเป็นไปได้ก็คืออาจจะทำได้แค่กดดัน

จากสหรัฐอเมริกาผมรายการเรานี่ได้ก่อนเลย
เขาก็บอกว่าเขาคอนเฟิร์มนะครับ
เฟิร์มว่ามีผู้ที่อยู่ในรถเนี่ยสองคน

ก็แปลว่ามีผู้ที่อยู่ในรถสองคน
ซึ่งเขายังไม่ได้ระบุว่าเสียชีวิตหรือไม่อย่างไร

ครับเขาบอกว่าจากการช่วยเหลือเนี่ยก็คือจะต้องมาจากเฟรสโน
อืมเจ้าของพื้นที่
ก็คือเป็นนายอำเภอของเมืองเฟรสโนเขตเฟรสโน
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่นั้น
ทางกู้ภัยไทยเขาก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นการกู้ภัย

ถูกไหมครับเพราะว่าเวลาสิบห้าวันเนี่ย
ถามว่ามีชีวิตอยู่ไหมก็คงลำบาก
แต่นี่ไม่ใช่การกู้ภัยเพราะถ้ากู้ภัยเนี่ยก็คือว่า
เขายังมีโอกาสรอด ห้าสิบ ห้าสิบ นะหรือ เจ็ดสิบ สามสิบ ก็แล้วแต่
นะครับกู้เพื่อว่าจะให้ช่วยให้ความช่วยเหลือรีบเอาเขาขึ้นมานะครับ
แต่อันนี้คือการกู้ร่างของผู้ที่คงจะไม่มีชีวิตอยู่
เพราะสิบห้าวันทางครอบครัวก็ทำใจแล้ว
ทีนี้เหลือแต่เวลาที่มันผ่านไปตั้งสิบห้าวัน
และมันทำอะไรไม่ได้ทั้งที่เครื่องไม้เครื่องมือ
มาตรฐานของเขาก็สูงเครื่องไม้เครื่องมือก็ดีกว่า
คนก็เก่งกว่าทำไมสู้กู้ภัยไทยไม่ได้
คือเขาก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะคุณชูวิทย์ว่าคือ
อย่างสมมุติภาพที่เราเห็นในคลิปที่เราเปิดเมื่อสักครู่
มันจะมีมุมหนึ่งที่เห็นซากรถได้ชัด
อันนี้คือข้อมูลที่เจ้าหน้าที่สหรัฐบอกมานะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าอากาศมันร้อน
มันทำให้หิมะที่อยู่บนเทือกเขาเนี่ยละลายลงมา

ขนาดนั้นเลย สิบห้าวันแล้วนะจะอ้างอย่างนี้ย้ำซ้ำไปถึงเมื่อไหร่
เขาบอกเขาเช็คได้แค่วันต่อวันว่ามันไหลแรงขนาดไหน
แต่ดูในคลิปมันก็ดูแรงอยู่นะคุณชุวิต

โอ้โหห้อยตัวลงไปช่วย
จำไม่ได้เหรอเรื่องที่ล็อกกี้อะ

ที่มันลงไปช่วยมีสายเกี่ยวมีอะไรนะครับ

แต่นี่ทำไมสิบห้าวันสองอาทิตย์แล้วเนี่ยถึงไปปล่อยอย่างนี้
มันจะเดือดมันจะฝนตกน้ำท่วมอะไรยังไงเนี่ย
ก็ไม่น่าจะปล่อยถึงสิบห้าวันแล้ว
นี่คนไทยใน ชักจะมีอาการแล้ว
ที่สารเอลเอ เขาเริ่มรวมตัวกันแล้ว เขาประท้วงแล้ว

แล้วก็ติดต่อกับคนสนิททั้งของใครต่อใครนะฮะ
ว่าเอ๊ะทำไมถึงเพราะว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า
ซึ่งจริงเมื่อวานวันก่อนผมก็ยืนยันว่าไม่น่าจะใช่
เพราะประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่มีความหลากหลายอยู่แล้ว
นะครับเอ๊ะแล้วทำไมถึงสิบห้าวันถึงจะลงไปไม่ได้สักที
วันนี้น้ำแรงน้ำเชี่ยวมันก็มีวันที่น้ำน้อย
แล้วเขาก็ถ่ายภาพมาแล้วว่าวันนี้รู้สึกน้ำลดลงแล้ว
คือความสูงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสูงนะคุณมิ้น สูงจริงค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเทียบเท่ากับตึก
เอาอย่างนี้กันท่านผู้ชมครับห้าสิบชั้น
ตึกห้าสิบชั้น ร้อยห้าสิบเมตร ประมาณ
เท่ากับร้อยห้าสิบเมตรห้าร้อยฟุตเนี่ย
เมตรก็เท่ากับสูงตึกเท่ากับห้าสิบชั้น
ชั้นนี่ก็สูงนะฮะลงไปมองลงไปแต่ว่าแหม

อันนี้อยากรู้ในฐานะที่แบบเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น

ต้องเก่งสิครับมันไม่เก่งแล้วเก่งที่สุดในโลกอะ

ผมเชื่อว่าในโลกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่อง
เฮลีคอปเตอร์หรือว่าวิธีการอบรมอะไรของเขาเนี่ย

แต่ว่าทำไมงานนี้ถึงสิบห้าวันผมก็ยังไม่เข้าใจครับ

คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะยังสามารถส่งไลน์มาพูดคุยกับประเด็นข่าว
ที่เราตีแสกหน้ากันได้ลุ้นรับเสื้อ
ครับนี่เอาอีกแล้วคุณมิ้นท่านผู้ชมครับ

จะพูดถึงเท่าไหร่นานเท่าไหร่คนมันถึงจะเข้าใจกัน
พูดทุกวันก็ยังไม่จบ
นี่ก็มาอีกแล้วครับเขาก็จับแชร์ลูกโซ่อีก
นายคนนี้ก็คือนายภูดิตนะครับ
เป็นผู้ต้องหาคดีหลอกลวงประชาชนประเภทแชร์ลูกโซ่
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอห้วยขวางจับกลุ่มตัวได้จัง
หลอกลวงผู้เสียหายร่วมลงทุนแชร์ลูกโซ่
ในลักษณะคอร์สสัมมนามีมูลค่ากว่า สี่พัน ล้าน
โอ้โหคือแชร์ลูกโซ่นี่ท่านผู้ชมครับ
พวกนี้เนี่ยผมก็บอกแล้วประการแรกเนี่ยมันชอบไปจัดเอาตามโรงแรมหรู
ไปจัดตามโรงแรมหรูแล้วก็เชิญไอ้พวกนักวิทยากรที่พูดเก่ง พูดเก่ง
นักสร้างแรงบันดาลใจนักพูด

เปิดบ้านหรูมีสระว่ายน้ำชีวิตที่แสนดี
ชีวิตในฝันเกษียณก่อนวัย
นั่งเรือจอดนั่งเรือเครื่องบินเจ็ตไปเที่ยวต่างประเทศทุกวันเกษียณก่อนวัย
Passive Income อยู่บ้านเฉยเงินก็ไหลเข้าบัญชี

เดือนละสามสิบเปอร์เซ็นต์
โหนี่เยอะมากนะ
เออแสดงว่าพันหนึ่งเนี่ยก็ได้สิบบาท

ลงทุนสามเดือนคืนทุนหมด
แล้วก็มาสไตล์เดิมคืออะไร

จ่ายดอกเบี้ยหลังก็บ่ายเบียง
ไม่มีบ้างไปต่างประเทศบ้าง
อันนี้ก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความล่ะครับ
ไปแจ้งความให้สอนอห้วยขวาง

เกี่ยวกับการลงทุนจัดหาคอร์สสัมมนา
จัดคอร์สสัมมนาเนื้อหาส่วนใหญ่จูงใจ
ให้ผู้ร่วมสัมมนานำเงินมาลงทุนในธุรกิจ
โดยผู้ลงทุนจะได้เงินปันผลวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์

คือถามผู้เสียหายว่าเอ๊ะทำไมคุณไปเชื่อเขา
เพราะอะไรเขาก็บอกโอ้โหแรกก็
ก็ดีอะ ก็ดีอะเขาจ่ายเงินตรงอะ
แล้วก็ได้ดอกเยอะเงินปันผลเยอะให้ดอกเยอะ
ก็อยากจะได้ทำไมต้องตาโต
ทำไมต้องคิดว่ามันจะไปได้เงินแบบนี้ได้ยังไงครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดมีใครมาชวนท่านเนี่ย
บอกมามายืนยันได้จริงโอ้โหเนี่ยไปถามดูสิ
แล้วเขาก็จะมีคนที่ได้จริงมาคนคอยพูดปากต่อปาก
ใช่ค่ะ คือแชร์ลูกโซ่มันเป็นลักษณะนี้โดยตลอด
ผมกับคุณมิ้นเนี่ยก็พูดเช้าพูดอยู่หลายครั้งครับ
พูดจนผมแทบจะไม่ต้องดูสคริปต์จำได้หมดแล้วว่าจะพูดยังไง
คือส่วนหนึ่งมิ้นมองว่ามันเป็นมันเป็นภาพสะท้อนของปากท้องประชาชนนะคะ
การที่คนแบบอยากรวยเร็วอยากมีเงินเยอะอืม
ด้วยวิธีการทางรัฐแบบนี้มันสะท้อนถึงว่า
คนทุกวันนี้ไม่มีเงินป่ะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่ดีกว่ามึง
ต่างกันไหมคุณชุวิต ซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าอย่างนั้นมันน้อยไง

ไปสร้างอะไรที่มันไปช่วยเหลือคนยากจน
แต่อย่างนี้เนี่ยไปโดนเขาหลอกแล้วคุณรู้ไหม
ว่าเขาลงทุนได้ไปเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ

พันล้านครับแล้วได้ก็หนี
ดังนั้นศาลตำรวจเขาก็บอกว่าคัดค้านการประกันตัว

พฤติกรรมหลบหนี นี่คือหลบหนีมาแล้วตามจับตัวได้นะ ค่ะ อื

เป็นวงจรได้ไหมคุณชุวิตเรียกว่าเป็นวงจรเลยไหม ครับ
วงจรเดิมที่เกิดขึ้นซ้ำแต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไป
เริ่มแรกอาจจะคุ้นกันกับการขายของ
ขายอาหารเสริมสุขภาพขายยา
ขายอุปกรณ์เสริมความงามเครื่องสำอาง เอาหมดอะ
จนเป็นสัมมนาแล้วตอนนี้ ผมอยู่ในคุกยังเจอเลย
แชร์ข้าวสาร แชร์เรือยอด ข้าวสาร
เรือยอดก็มี อันนี้แค่สัมมนา
คือมันอะไรก็ได้ คือทุกเรื่องเขาถึงจะมี
สมาคมป้องกันแชร์ลูกโซ่
คือประเทศไทยคนไทยจะหลอกง่ายอะไรปานนั้น
คือส่วนใหญ่ที่เคยฟังผู้เสียหายเขาพูดนะคุณชุวิต
เขาบอกว่าคือคนที่มาบอกเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทบ้าง
เป็นคนในครอบครัวบ้างเป็นญาติบ้าง

ผมก็ขอเตือนนะฮะอีกครั้งหนึ่ง
ว่ารักษณะอย่างนี้มันไม่มีความเป็นจริงไม่มีอยู่จริงนะครับ
การที่เราไปลงทุนในแชร์ลูกโซ่ทั้งหลาย

แชร์ลูกโซ่แชร์นกแก้วแชร์ชาเตอร์แชร์รถน้ำมัน

จนถึงปัจจุบันก็ยังหลอกกันไม่หยุด
แล้วก็ยังมีคนหลงเป็นเหยื่อเป็นแมงเม่าให้เขาหลอกนะครับ
จนกระทั่งสารตัดสินมาหลายคดีเป็นคดีที่ผมเรียกว่าคดีหมื่นปี
คดีหมื่นปีเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ
คดีแบบนี้เป็นคดีที่หลายกรรมก็พูดง่ายมีผู้เสียหาย

หลายร้อยคนเลยครับเพราะว่าเป็นการช่อกงประชาชน
เมื่อมีผู้เสียหายร้อยคนพันคนเนี่ยสารก็จะตัดเป็นกรรม
ต่อคนต่อกรรมก็แสดงว่าถ้าตัดสินมาเนี่ย
คดีหนึ่งเนี่ยกรรมหนึ่งเนี่ยสองปีมีผู้เสียหายพันคนก็สองพันปีครับ

อยู่ไป สองพัน ปี สองพัน ปีเนี่ยเนื่องจากว่าสูงสุดกฎหมายให้ลงโทษได้ ยี่สิบ ปี ค่ะ
ก็ถ้าสารภาพสารลดสองพันก็เหลือพันหนึ่ง

เพราะฉะนั้นผู้ต้องหาหรือผู้จำเลย

เพราะสารภาพไปก็ฆ่าเท่ากันก็ฆ่าเท่ากันฮะ

เหมือนกับนักวิชาการมีใส่แว่นหน้าตาขาว

ถ้าไม่เห็นในคุกนี่ก็ไม่รู้เลย

ดูชีวิตดูพูดอะไรแล้วเถียงไม่หยุด

นะพวกนี้เพราะพวกนี้จะพูดจนไม่มีจนเนี่ย

เรื่องนี้คุณมิ้นกับผมก็พูดกันไม่รู้ไม่รู้กี่รอบแล้วเรื่องค้ามนุษย์เนี่ย
จนกระทั่งทางตำรวจเนี่ยปคมค้ามนุษย์เขาก็แบ่งสี
นะหมายความว่าสีไหนที่มีจังหวัดไหนที่มีความเข้มข้น

ใช่ครับแบ่งสี จัดระดับความเข้มข้นของการค้ามนุษย์ จัดระดับนะ
นะครับในอดีตคงจำได้เรื่องนาตาลี
ก็ปรากฏว่าวันนี้ศาลก็ตัดสินคดีที่จังหวัดประจวบ

มันเกี่ยวพันธุ์ตรงที่ว่าเขาไปจับที่ประจวบ
และเด็กเขาบอกว่าเคยทำงานอยู่นาตาลีด้วย
ก็เลยมาจับกันที่นาตาลี
วันนี้ที่ประจวบเนี่ยต้นเหตุเนี่ยที่เด็กไปอยู่ที่นี่

ถ้ามากกว่าสิบแปดนี่มันก็อีกกรณีหนึ่ง

แต่ถ้าต่ำกว่าสิบแปดก็พ่วงค้ามนุษย์ไปด้วย
แล้วต่ำกว่าสิบแปดโทษก็มากขึ้น
ก็สารวันนี้ตัดสินโดนไปยี่สิบกว่าปี
ถ้าจำไม่ผิดก็คงจะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปี
สารลดให้ครึ่งหนึ่งก็เหลือสิบกว่าปีอยู่ดี

ที่เมื่อกี้บอกเรื่องการแชร์ลูกโซ่
ข้อหาโดนก็คือช่อกงประชาชน ค่ะ
คดีค้ามนุษย์ก็โดน

คดีที่เราเจออยู่อ่านข่าวอยู่

ท่านผู้ชมก็ต้องแจ้งล่ะ
ว่าให้ท่านระมัดระวัง

การค้ามนุษย์ร้านคาราโอเกะ
ร้านอะไรอาจจะมีเจตนาดี

สุจริตเด็กมาสมัคร
ใช่ไหมไม่รู้เรื่อง

เพราะถ้าเป็นต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตระดับ

รับต่างด้าวมาทำงานเนี่ยโดยไม่มีใบอนุญาต

ทางมูลนิธิเอ็นเวเดอร์ใช่ไหม

เช็คดูว่าเด็กคู่ที่ทำงานที่อ้างว่าอายุ
ปรากฏว่าไปให้หมอเช็คมวลกระดูก
หมอก็จะเช็คมาไล่มาสามปีครับ
มวลกระดูกอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก สิบสี่ สิบห้า สิบหก
คือไม่สามารถจะบอกปีได้เป๊ะ

คือมวลกระดูกอยู่ในระหว่างอายุขนาดนี้
อันนี้ก็ใช้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ได้

เพราะฉะนั้นลักษณะนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ก่อนว่า

เจ้าของโดนไป ยี่สิบสี่ ปี

เพราะฉะนั้นการค้ามนุษย์เป็นโทษหนักครับ

แล้วก็ทางการรัฐบาลเนี่ยจับจ้องนะครับ
เป็นคดีเรียกว่าคดีนโยบายครับ

คือจริงแล้วที่เอามาตีแสกหน้ากันเพราะว่า

อยากจะเตือนจริงทั้งคนที่หางานทำ
ที่ว่าเงินดีแล้วก็ถูกหลอกไปเป็นแบบนี้
หรือคนที่พวกแชร์ลูกโซ่ต่าง
ได้เงินดีส่วนแบ่งดีได้เงินเร็วไม่ต้องทำอะไร

คือเข้าใจว่าบางทีเราอาจจะรู้เท่าไม่ทันเขา
แต่อย่างน้อยฟังคำเตือนจากชุวิตตีแสกหน้ากันเอาไว้
แล้วก็พิจารณาหลายต่อให้ดี
เพราะว่าปัญหานี้มันอยู่คู่กับสังคมไทยมาต้องบอกว่านานเกินไปแล้วนะคะ
แล้วก็คาดหวังด้วยว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเอาจริงเอาจังในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วย